เดี๋ยวไปติดตามข่าวสารกันต่อเนื่องจะพาไปไหนดี

ช่วงแรกเนี่ยเอาเลิกเอาชัยเอาสิริมงคลกันก่อนนะคะ
ไปไหว้พระธาตุศรีคุณทำบุญมหาชาติกันที่จังหวัดนครพนม
งานนี้เนี่ยงานใหญ่เลยนะคะคุณ

ไปได้ค่ะเข้ากับบรรยากาศแน่นอน
นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของงานนามัศกาลพระธาตุศรีคุณและบุญมหาชาติ
หรืองานบุญพระเวชสันดรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่เป็นประเพณีสำคัญ
ของชาวอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะคะ
เขาจัดขึ้นแบบนี้ทุกปีค่ะ
เพื่อสักการะบูชาพระธาตุศรีคุณพระธาตุศักดิ์สิทธิ
หนึ่งในแปดพระธาตุประจำวันเกิด

ก็บรรจุอัฐิธาตุของพระอรหันต์ทั้งสามพระองค์
คือพระสารีบุตรพระโมคลานะและพระกัจจยนะนะคะ
งานนี้นอกจากมีการแห่เครื่องสักการะบูชาแล้วก็มีการรำบูชาพระธาตุศรีคุณตามประเพณีด้วย
นางรำแต่ละคนเนี่ยนะคะก็ต้องแต่งชุดรำของชนเผาผู้ไทยกะเลิงแล้วก็ย้อ
ซึ่งก็เป็นการแต่งกายของชุมชนของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็มีความเชื่อว่านี่จะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่
แต่ละคนก็แต่งกายมาเต็มยด สวยงามนะคะ โอ้ สวยงาม ค่ะ
จากขบวนรำแล้วยังมีไฮไลท์เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่แหละค่ะ
ขบวนแห่พระเวชสันดรชาดก นี่มีพระเวส อ๋อนี่นี่นี่
กันหาชาลีชูชก
คือเป็นขบวนศิลปะวัฒนธรรมตามประเพณีท้องถิ่นนะคะ
แสดงออกถึงความร่วมมือร่วมใจกันในการสืบสารงานบุญ
มีกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาการทำบุญแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาด้วยนะคะ
งานประเพณีครั้งนี้ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่
เป็นงานส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่น
สร้างความสนุกสนานความประทับใจความสามัคคีให้กับชุมชน
รวมไปถึงส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมาร่วมทำบุญในพื้นที่กันอีกด้วย

ใครมีโอกาสไปภาคอีสานนครพนมเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้เที่ยวด้วยแล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ของกินอร่อยอีสานหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ถูกต้องไปที่อ้วนกลับมาเลยคุณ